ช่วงนี้มีคลิปเรื่องราวบนท้องถนนมาฝากคุณผู้ชมกับความหัวร้อนนะฮะ
ระหว่างสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นผู้ชายฝั่งหนึ่งเป็นผู้หญิง
แต่เป็นแบบเป็นธอมนะฮะคือธอมลงไปคว่างของใส่เขาก่อน
แล้วก็มีการไปผลักอกผู้ชายเจอผู้ชายตบหน้ากลับมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนแล้วเล่าให้ฟังครับ

คือเป็นคลิปเนี่ยมีสองคลิปนะฮะ

เป็นแม่ของของคนที่ขับรถที่เป็นผมสั้นเนี่ยนะฮะ
ทำนองว่าอย่าไปยุ่งปล่อยให้ไปก่อน
จากนั้นเนี่ยคนขับคู่กรณีก็มีการคว่างของบางอย่างมาที่รถของฝ่ายผู้หญิงก่อนนะฮะ
จากนั้นเนี่ยโอ้โหอารมณ์ก็เริ่มมาแล้ว
ทั้งสองฝ่ายลงไปถกเถียงกันก่อนที่ฝ่ายหญิงจะผลักอกฝ่ายชายคู่กรณี
ส่วนฝ่ายชายตบหน้าสวนกลับมาจากฝ่ายหญิงไปอย่างจังคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งผู้ที่มาด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็ลงไปห้ามปรามตะโกนคุณผู้ชม
โอ้โหมันก็มีการด่าทอนะเราต้องขออนุญาตดูดเสียงบางส่วนออกไปนะฮะทั้ง
ทั้งสองฝ่ายก็มีการต่อว่ากันชุลมุนกันอยู่สักพัก
หนึ่งช่วงท้ายเนี่ยฝ่ายผู้หญิงก็ถูกทำร้ายยังบอกว่าเดี๋ยวจะไป
เหตุเกิดแถวบางบอนห้าเอกชัยกรุงเทพแล้วก็เจ้าของคลิปฝ่ายผู้หญิงผมสั้นเนี่ย

ตอนนี้ยังตามไม่เจอฝ่ายชายซึ่งเป็นคู่กรณี
แต่เขาก็มีคลิปทุกอย่างเป็นหลักฐานเรียบร้อย
มีการถ่ายภาพเรื่องของทะเบียนรถเอาไว้ว่าเป็นใครอย่างไรนะฮะ
ขับรถก็ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ